มาดูปฏิบัติการของเจ้า หน้าที่กันหน่อยค่ะ ถ้าเกิดว่าเหยียบมาแบบร้อยสี่สิบครับ
ร้อยหกสิบ ขนาดนี้ในรถมันต้องมีอะไรอะ
ยาเสพติดหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่าเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ภารกิจไล่ล่านี้คิดดูสิจากหัดใหญ่สงขา
หนีข้ามจังหวัดไปร้อยกว่าโลไปถึงพัทธลุงอะ
แล้วจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาสกัดจับกุมรถคันนี้ได้ไหมแล้วได้ยังไงลองดูค่ะ
ยกมือยกมือ ลงลงลงลงลงลง ยกมือไว้ อะไรเนี่ยพี่อะไร ยกมือไว้ยกมือไว้ พี่พี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำทำนี้ไม่ได้นะ
โอ้โหดูสิตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปสกัดไปจับกลุ่มตัว

คุณผู้ชมอาจจะคิดแบบนี้นี่ตำรวจจากสพเมืองพัทธลุงเนี่ยเป็นสิบนายเลยนะ
เอารถตำรวจปิดถนนเลยอันนี้คือถนนสายเอเชียฝั่งขาขึ้น
ในพื้นที่อำเภอเมืองพัทธลุงค่ะเพราะว่าเขามีการประสานงานกันไง
ระหว่างตำรวจที่สภ.หาดใหญ่สงขลาบอกช่วยหน่อยเถอะรถกระบะติดคอกคันนี้
กระบะทะเบียนสงขลานะเขาไม่ใส่ป้ายทะเบียนด้านหลัง
แล้วแหกด่านตรวจของตำรวจสภ.หัดใหญ่มาทีนี้ตำรวจสภ.หัดใหญ่ทำยังไงอะคะ
ก็ต้องเอารถสายตรวจสองคันขับจี้ขับไล่ตามมา
สุดท้ายตำรวจพัทธลุงสกัดจับเอาไว้ได้
แล้วนี่ค่ะที่เปิดประตูแล้วก็นำตัวคนขับ
กล้าวเกรดอายุสามสิบปีกดลงกับพื้นแบบนี้
เจ้าหน้าที่พอคุมตัวนายอนุพงศ์ได้นะเขา
พูดจาเหมือนกับแบบไม่แน่ใจว่าเมาหรือเปล่าแต่ก็เถียงกับเจ้าหน้าที่อะค่ะ
แล้วตำรวจก็ถามแหละเรื่องยาเสพติดเรื่องสิ่งผิดกฎหมาย
เขายืนยันเลยนะไม่ได้เสพยาตรวจเลย

จนตำรวจถามไงแล้วจะหนีทำไม

ก็เสียงปืนที่ยิงปุ้งปั้งแบบนี้ค่ะ

ไปดูปรากฏว่าก็เจอหอยลาย

จะเปิดเบาะดูเปิดลิ้นชักดูเปิดทั้งหมดเลยว่ามีอะไรผิดกฎหมายไหม

แต่ไอ้ที่เจอน่ะเจอเป็นขวดน้ำต้มใบกระท่อมค่ะ

ผมแหกด่านข้ามจังหวัดมามาไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โลเนี่ย
คือผมไปรับหอยลายมาจากด่านนอกไทยมาเลเซีย

ทีนี้ตอนขับมาถึงหน้ามหาวิทยาลัยสงขานครินทร์
ตัวเมืองเทศบาลนครหัดใหญ่เนี่ยนะคะ

ไอ้ที่เจ้าหน้าที่โบกให้จอดอะ

อ้าวโบกนั้นคือให้ไปใช่ไหม

ก็จะคิดว่าเออแบบให้ไปให้ไปหรือเปล่า

คือเขาบอกว่าพอหลังจากที่เร่งเครื่องออกมาจากด่านตรวจแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเอ้าทำไมรถตำรวจเปิดไซเรนแล้วใช้ไมโครโฟนพูดให้จอดจอดจอดจอดจอด
คือฝั่งตำรวจเองเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ย
นายอนุพงศ์ได้ยินเสียงตำรวจพูดแล้วต้องจอดต้องหยุดแล้วหรือเปล่า
แต่นายอนุพงศ์ไม่ยอมจอดไงแถมยังขับรถย้อนสอนสวนเลนมาเป็นระยะทางห้าโลกว่า
เบียดชนกับรถเจ้าหน้าที่จนเสียหาย

ใช่ค่ะเพราะว่าดูท่าทางเขาเหยียบมา
คือ ร้อยสี่สิบ ร้อยหกสิบ แน่ๆจนมาจนมุมแบบนี้
ทีนี้ก็เลยต้องไปตรวจสารเสพติดก่อน
ดูซิเพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าตรวจได้เลยผมไม่ม่วงหรอก

แล้วเดี๋ยวก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ

แต่ว่าขับหนีอย่างเร็วนี่มันแปลกนะฮะ
หรือว่าหอยลายที่ไปซื้อมาบรรทุกมา

ไอ้ท่าโบกของตำรวจคือโบกให้จอด
แล้วมองไปแบบนี้มันจะคิดว่าอ๋อเหมือนกับให้ไปให้ไปแบบนี้เหรอ